แต่ว่างวดนี้เนี่ยลุงตู่รุดลุงตู่ไม่ขลังอะ

ลุงตู่เลยบอกว่าเอ้าไม่ดูภารกิจลุงตู่เลย
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
ลุงตู่บอกเพิ่มเติมอย่าว่าแต่พวกเราเลย
ลุงตู่เองก็ยังลำบากเลย ลุงตู่ไปคำชะโนดไปวังนาคินที่คำชะโนดฮะ ลุงตู่ก็ไม่รอด
ช่วงบ่ายใช่ไหมช่วงเช้าเนี่ยเราเอาข่าวมานำเสนอ
แม้ช่วงเช้าภารกิจเวลาเนี่ยจะอยู่บ่ายๆใช่ไหมคำชโนธ
แต่ช่วงเช้าเราเอารถมาให้เรียบร้อยแล้วคนก็ไปเก่งกัน
เลขทะเบียนรถของลุงตู่ไปไปมาลุงตู่
ช่วงบ่ายลงพื้นที่ตามปกติฮะลงพื้นที่ที่คำชโนธ
ลุงตู่ก็ไปอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขที่ลุงตู่กะคว้าไว้ในมือคือเลขศูนย์

แต่ว่าเลขศูนย์ศูนย์ลุงตู่กวาดมาหมดเลยฮะ

อย่าเกิน แปดสิบ ล่ะ อย่าให้รู้ว่าเกิน แปดสิบ

ไม่เฉียดเลยแม้แต่นิดเดียวฮะ
ในมือ ยี่สิบ ใบจะไม่เฉียดจะไม่พอนะ

แต่มีเสียงฝ่าม่านอากาศเข้ามา

ไม่มีความสามารถพัฒนาก็ถอยไป
พัฒนาตัวเองไม่ได้ก็หยุดเถอะเกษียณตัวเองไปเถอะ

มีวินาทีนั้นท่านฟังและชมด้วยตาท่านเอง

ค่ะถ้าพัฒนาไม่ได้ก็อยากให้
นะคะ
ถ้าพัฒนายังไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเร็วๆนะคะ
ไม่ได้ให้นายกเกษียณ ใช่ให้คนอื่นเข้ามาทำหน้าที่แทนนะคะ

สู้
ไปดูว่านายกทำอะไรสำเร็จแค่ไหนแล้วบ้างรู้หรือยังไปดูสิ
โอ้โหทำหน้าถูกไหมล่ะ
แล้วรู้ไหมคะตอนที่นายกบอกว่ารู้ไหมนายกทำอะไรสำเร็จแค่ไหน

นายกสั่งให้ไปปลูกพืชที่ดาวอังคารไง
โอ้โห มันจี๊ดใจดำ
ผมนึกว่าแบบเสียงลอดมาจากไกลนี่อยู่ยืนอยู่ประชิดกันเลย

ไม่ไง คือตอนแรกเหมือนจะชมไงอยากให้มาพัฒนาเยอะๆนะคะไม่ถึงสองเมตร
ลุงตู่ก็พัฒนาโครงการบานเลย
โอ้โหสักพักเดียวพออ้าวเฮ้ยด่านี่ว่ะ
ชนะไม่ได้ก็ไปเกษียณค่ะ

แต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีข่าวนี้
เมื่อวานนี้เนี่ยลุงตู่ลงพื้นที่ลุงป้อม
รองนายกประวิทย์วงสุวรรณลงพื้นที่ด้วยและปรากฏว่า
อยู่ดีมีคุณป้าสองท่านมาถึงหนึ่งในนั้น กราบ เลยทำไมต้องกลับ
แล้วก้มกราบน่ารักมากฮะ

พอกราบลุงป้อมบอกอุ๊ยนายกหล่อจริง
ริงเลยเฮ้ย สคริปต์ผิดว่ะ สคริปต์ผิด แล้วเขาไม่ชี้เป้าว่าเนี่ย ฮะ ผิดคนหรือเปล่า ฮะ อ๋อเหรอ
รองนายกไม่ใช่นายกแต่คุณป้ามาให้ท่านนายกมากราบเลยนะ
มาก็เรียบร้อยเลย มาถึงพลีชีพพุบดิ่งไปที่พื้น อ๋อ
กราบลุงป้อม แสดงว่ามีคนเขียนบทเหรอคะ
ไม่รู้ใคร เขียนบทด้วยหรือเป้ ล่า เอ ยคุณ สองคนนี่ป้าเขาก็พูดผิดได้
ก็หน้าความหล่อคล้ายกัน
ชมบรรยากาศอีกทีการก้มกราบพลีชีพครั้งนี้
โอ้ยนายกทำไมหล่อจังเลย นายกหล่อจังเลย สมาร์ท พ่อขาสวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ
จากจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะพ่อ ชาวจังหวัด
หนองบัวลำพูเยอะแยะเลยค่ะที่มาที่มาสนับสนุน มาจากสาร
ผม
ผมอยากเห็นจริงๆหลังจากคุณป้าพูดเสร็จ
ภายใต้หน้ากากอนามัยนั้นจริงๆหน้าหน้าท่านเป็นยังไงท่านรองนายกเป็น

มันสันนิษฐานได้นะคะพี่ต้นพี่เบิร์ต
ทีมเนี่ยเขาอยากให้ลุงป้อมเป็นนายก

สมมุติพลตำรวจตรีมาอุ้ยท่านพลตำรวจเอก
รองนายกมาอุ๊ยนายกหล่อจังเลย

ตัวนี้ช่วยป้าเต็มที่ที่หน้าจอทีวี
อย่างนั้น ผมเจอคุณสุประโชคก็สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายข่าวน่ารัก
อย่างนี้จัดเนี่ยมีความกูหวงเหวงนะหนักกว่าเดิมอีก อารมณ์หนักกว่าเดิมอีก
อันนี้จากพี่เล็กวาสนานานุ่วมนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยที่ไม่ถูกไม่ตรงไปไปมามาคนที่ตรงเป๊ะเป๊ะหมอไก่

เนี่ยจบกันแล้วไม่ตามหมอไก่ทักษิณ
ตามหมอไก่แต่ไปซื้อแปดห้าไง

นี่ฮะมหารักษาของหมอไก่เมื่อวานนี้เป๊ะปังอีกแล้ว